คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงถอดสูตรนะครับ
ถ้าพูดชื่อของเครื่องดื่มกระทิงแดงครับ
เป็นแบรนด์ที่ทั้งคนไทยและก็กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกนั้น

คือการเข้าถึงและเข้าใจนะครับ
ปัจจุบันการบริหารงานนั้นเป็นของทายาท
ที่สองที่เข้ามาบริหารธุรกิจนี้นะครับ
ไปดูนะครับว่าเคล็ดลับของความสำเร็จของแบรนด์ยักษ์ใหญ่แบรนด์นี้คืออะไร

จุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงธุรกิจยา
จากธุรกิจครอบครัวที่ก่อตั้งโดยเฉลียวอยู่วิทยา
จวบจนวันนี้อาณาจักรธุรกิจของครอบครัวอยู่วิทยา

ภายใต้การบริหารงานของสารวุฒิอยู่วิทยา

สารวุฒิดูแลทั้งหมด สี่ บริษัท ห้า กลุ่มสินค้า
คือเครื่องดื่มให้พลังงานเครื่องดื่มเกลือมแร่
ชาพร้อมดื่มและขนมขบเคี้ยว

แต่ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ทั้งในและต่างประเทศจะรู้จักกันดี
ที่วางขายในกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก
ต้องบอกว่าเราเริ่มต้นจากเล็ก
แล้วด้วยความมุ่งมั่น
อุตสาหะของคุณพ่อทำทุกอย่างเนี่ยจนเราเติบโตมาจนทุกวันนี้เนี่ย
ไซส์ธุรกิจมันโตขึ้นเยอะมาก
มีไซส์ธุรกิจต่างประเทศเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ที่มากกว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นเป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศธุรกิจต่างประเทศ
ในองค์กรเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะแน่นอน
จำนวนคนจำนวนพนักงานก็เปลี่ยน

แต่วิธีการทำงานภายในเราปรับเปลี่ยนมาพอสมควรเลย
สารวุฒิมีเคล็ดลับความสำเร็จอยู่ห้าอย่างก็คือ
ต้องมีความคิดริเริ่มมีหุ้นส่วนในต่างประเทศ
กล้าลงทุนแบบระยะยาวเข้าใจผู้บริโภค
และสร้างแบรนด์ให้คนจดจำ
เหนือสิ่งอื่นใดคือการรักษาคำพูด
เขายึดมั่นทำธุรกิจตามแนวคำสอนของพ่อมาโดยตลอด
การสร้างเครดิตเนี่ยมันสร้างยากมาก

คุณผิดคำพูดครั้งเดียวคนจะไม่เชื่อคุณอีกเลย

ยุคนั้นเขาจะรู้ดีว่าคุณเฉลียวพูดอะไรเนี่ย
ไม่ต้องมีเซ็นสัญญา คือคำนั้นคือจบ คำนั้น

แล้วก็พอมันเชื่อใจกันเนี่ยพอเรามีเครดิตเนี่ย

อย่างที่บอกว่าเราเน้นการเป็น partner
แล้วเราก็เราก็เราก็ทำงานแบบจริงใจ

ผมว่าลักษณะอย่างนั้นคืออยากอยากจะอยากจะให้
ก็ให้เป็นข้อคิดแล้วกันครับกับทุกองค์กร
เพราะว่ายุคหลังต้องบอกว่าเรื่องความเชื่อใจ

ในขณะเดียวกันผมว่าคนอาจจะไม่คิดว่า

สารวุฒิแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งจะให้เวลาไปกับการดูแลครอบครัว
เพราะมองว่าไม่มีใครจะประสบความสำเร็จได้
ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว
และส่วนที่สองคือการออกกำลังกาย
เขาเลือกสร้างพลังกายและผ่อนคลาย

มันรู้สึกดีนะเพราะว่าเวลาเราบางทีเราเครียดกับงานเยอะ

บางทีเราขี่จักรยานไปแล้วก็ขี่เร็วประมาณนึง
เวลาลมมันตีหน้ามันจะรู้สึกเหมือนมันสดชื่น
แล้วบางทีแล้วมันก็จะมันก็จะไอ้ที่บางทีมันห่อเหี่ยวอยู่เนี่ย
มันก็จะเกิดพลังขึ้นมาแล้วคิดนู่นคิดนี่ต่อได้
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรบางอย่าง

แต่ว่าทุกครั้งที่เราทำเราจะรู้สึกดี
ไอเดียที่ว่าการออกกำลังกายคือการสร้างพลัง
สารวุฒิจึงสร้างสนามกีฬาไว้ที่โรงงานย่านถนนเอกชัยบางบอน
เพื่อเพิ่มพลังให้กับคนในองค์กร
ที่นี่มีทั้งสนามฟุตบอลและสนามแบดมินตันทำให้พนักงานได้ผ่อนคลายจากความเครียด และเสียเหงื่อให้กับ
เชื่อว่าหากได้ผ่อนคลายจากการออกกำลังกายแล้วผลงานก็จะออกมาดีตามไปด้วย
หมายสำคัญของทายาทรุ่นที่สอง
คือการสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นให้ได้สามเท่าตัว
หรือประมาณ๑แสนล้านบาทภายในห้าปีข้างหน้า
และตั้งเป้าจะเป็นองค์กรธุรกิจของคนไทย
ที่ประสบความสำเร็จบนเวทีโลก
ทัศนัยโคตรทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน